พาคุณผู้ชมไปดูประชาชนชาวสุราธานีนะคะ
ที่เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็จัดขึ้นที่วัดพัฒนารามพระอารามหลวงค่ะ
ข้าราชการพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ทราบข่าวการทอดกระถิ่นพระราชทาน
ซึ่งถือเป็นกระถิ่นพระราชทานรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ได้พระราชทานไว้ก่อนเสด็จสวรรคต
พร้อมใจกันมาร่วมกิจกรรมสร้างกุศลถวายเป็นพระราชกุศล
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาอย่างต่อเนื่อง
โดยมีนายทศพร นุชอนงค์ อธิบดีกรมทรัพยากรธรณี กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาเป็นประธาน
ถวายผ้าพระกฐินแด่พระสงฆ์รวมถึงปัจจัยจำนวน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่ได้มาจากแรงศรัทธาของประชาชน
สำหรับกฐินพระราชทานที่วัดพัฒนารามนี้เป็นหนึ่งในสี่พระอารามหลวงที่ได้พระราชทานกฐินมาต่อเนื่องทุกปี
โดยในวันพรุ่งนี้จะมีการถวายที่วัดไตรธรรมาราม โดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่ได้ปัจจัยกว่า สอง ล้านบาท
ถวายวัดเพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามพระราชประสงค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้าส่วนพระบรมธาตุชัยยาวรวิหารและวัดธรรมบูชาก็ได้ถวายไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ